ถ้าคุณไปพบศพผู้ชายถูกแทงเข้าหน้าอกถูกแทงเข้าคาง
คุณจะคิดว่าเขาตายเพราะอะไรตายจากอะไร
ทะเลาะกัน มีคนฆ่าแค้น เออ ต้องแค้นมากๆอะ
ปริศนาศพโดนแทงจมกองเลือดร้านกาแฟ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ คือไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอยนะครับว่าใครจะมาแทงเขาค่ะเนี่ยครับ

วันนี้ผมขอต้องขอความรู้ ดอมเดี๋ยวดอมลองดูด้วยนะ จากพี่ๆกัญชา lover พี่ๆรู้จักกัญชาพันธุ์นิวยอร์กหรือยอร์กหรือหยอกอะไรแบบนี้ไหม ครับเออ อ่า
คือผมไม่รู้จักแต่ในข่าวนี้มันถูกอ้างถึง มันมันแรงหรือยังไงมันมีฤทธิ์อะไรยังไง
ให้ความรู้ผมหน่อยเป็นเวลาของพี่กัญชาเลิฟเวอร์แล้วนะ
บอกผมหน่อยโอ้โหนี่แหละครับผู้หญิงคนนี้เข้าไปเจอร่างครับ
ของนายพระสะทรหรือว่าหนุนชัยการอายุยี่สิบห้าปี
แฟนของเธอเขาเป็นพนักงานร้านกาแฟ
นิ่งไปแล้วนะอยู่หลังเคาน์เตอร์ในร้านกาแฟนะครับ
เห็นไหมครับพยายามจะปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผลครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม

ในตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาครับ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่หน้าร้านสะดวกซัก

และในร้านกาแฟเนี่ยไปเจอศพนายพัศธร
ถูกแทงกลางหน้าอกเลยนะหนึ่งแผลแล้วก็ปลายคางหนึ่งแผล เฮ้ย เอาคิดตรงนี้ก่อน สมมุติคนจะแทงตัวเอง
ถ้าแทงหน้าอกก็ไม่ได้จะแทงคางต่อได้
แต่ต่อให้แทงคางต่อแทงคางก่อน

อันนี้เราคิดแบบแบบคนทั่วไป
ที่พื้นใกล้กันเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
เจอมีดพกสั้นสองเล่มอยู่ใกล้กับศพ
แต่ก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้เอาแล้วสิมันยังไงอะ
นี่แหละครับนอกจากนี้นะครับในกระเป๋ากางเกงเจอเงินสด
ซองบุหรี่ถุงพลาสติกแบบซิปล็อกสามถุง
เอาล่ะมาถึงตรงนี้แล้วกัญชาเลเวอร์พี่
ในถุงพบกัญชาแห้งเขียนข้างถุงว่า
ตำรวจเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดอยู่หน้า
คุณผู้ชมดูนะดูนะ จุดเกิดเหตุนะครับ สิบเจ็ด
นาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนี่คือภาพสุดท้าย
ไหมที่เราเอาลูกศรชี้นั่นคือร้านกาแฟ

เนี่ย มีทีท่าไหม
มันก็เดินปกติเลยนะ เหมือนเดินเหมือนมาดูมาสำรวจอะไร
ซักผ้าไว้เหรอหรือยังไงแล้วก็เดินกลับเข้าร้านไป
คุณผู้ชมผมขนลุกแล้วนี่แหละครับ
แล้วก็เดินกลับเข้าไปนะครับไปอยู่เคาน์เตอร์ในครัว
จุดเดียวกันกับที่พบศพแล้วก็ปิดไฟในร้าน
ปิดไฟในร้านแล้วก็เปิดประตูทิ้งไว้หนึ่งบานนะครับ
หลังจากนั้นนายพัศธร ก็ไม่ออกมาอีกเลยครับ
จะเห็นแฟนของผู้เสียชีวิตนะฮะสวมเสื้อสีชมพูเนี่ยครับคนพบศพ
มาถึงปั๊บอ้าวทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ ฮะมานั่งอยู่ตรงนี้
ไม่เข้าไปอะ ทำไมไม่เข้าไปอะก็แฟนมาทำงานที่นี่ไม่เหรอ
นั่งอยู่สิบนาทีจนลูกค้าบอกเดี๋ยวจะเดินไปดูให้
เธอกลัวอะไรอะนะนี่แหละครับทีมข่าวได้คุยกับหวาน
หวานคือแฟนของผู้ตายเล่าบอกว่า
ผู้ตายทำงานพาร์ทไทม์
พอเลิกงานปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหกโมงครึ่ง

ส่วนวันเกิดเหตุติดต่อแฟนไม่ได้

เดินไปดูเอามอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่แต่ไม่กล้าเข้าไปในร้าน

หรือว่าคุณรู้นิสัยหรือว่ารู้อุปนิสัยแฟนคุณหรือยังไง
ก็เลยให้ลูกค้าที่มาซักผ้าเนี่ยนะครับ
เล่าให้เขาฟัง เล่าให้เขาจนไปเจอศพครับ
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนเป็นอะไรตายนะครับ
แต่ไม่เชื่อนะเธอไม่เชื่ออยู่อย่างคือ
ไม่เชื่อว่าจะเกิดจากการฆ่าตัวตาย
จากนั้นทีมข่าวไปที่บ้านของพี่สาวและย่าของผู้เสียชีวิตครับ
เล่าบอกว่าหลานกับแฟนก็อยู่ด้วยกันที่บ้านนี่แหละ
ก็รักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
ก็มีเมื่อวานที่แฟนเขาบอกว่า
แฟนเขาก็ถามว่าทำไมพกมีดเอ่อขนุนมันก็เลยบอกว่า
เอาไว้ป้องกันตัวเอ้าก็เราก็เลยคิดในใจแหละเอามัน
มันไปมีเรื่องกับใครทำไมมันต้องป้องกันตัว
หรือว่ามันทำงานแบบว่าไกลบ้านแล้วแบบว่าอันตรายอะไรอย่างนี้
เราก็คิดอย่างเงี้ยอืมมีดก็เป็นมีดพกธรรมดาเนอะ
อันนี้ก็ยังไม่เห็นนะว่ามันเป็นมีดยังไง
ไม่มีค่ะมั่นใจว่าน้องก็นิสัยดีค่ะ
ตั้งปมยังไงกันไว้ในใจแบบมีแบบเอ๊ะในใจกันบ้างไหม
ไม่รู้เลยอะพี่ หนูก็อยากรู้เหมือนกัน เพราะเราก็ไม่

เฮ้ยดูวงจรปิดอีกทีดิ
คือระหว่างที่เล่าข่าวไปว่าเขาเดินออกมาจากร้าน
ครับ เขาเดินออกมาจากร้านเดินกลับเข้าไปอะไรแบบนี้
คุณผู้ชม มันไม่มีใครเข้าไปในร้านเลยนะ เออ
เนี่ยต่อให้เราเอามาให้คุณผู้ชมดูในระยะเวลาตรงนี้
มันไม่ มันไม่มีใครเข้าไปในร้านแล้วเดินเข้าออกเข้าออก
สอง รอบ อืม เหมือนเหมือนมาดูอะไร เหมือนมาดูอะไรคุณผู้ชม
ไม่มีใครเข้าไปในร้านเลยนะ เออ อืม จะเป็นเรื่องฤทธิ์ของกัญชา
แต่ยังไม่ได้เขารับการรักษา
เบื้องต้นไม่น่าจะเกิดจากการฆาตกรรม
แต่ก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ด้วย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ไม่เจอพิรุษ

เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะ

มีเรื่องราวเกี่ยวกับพันธุ์ของกัญชาตัวนี้
จะไปกระตุ้นระบบประสาทและสมอง
อาจทำให้เกิดอาการหลอนจากการเสพกัญชา
ถ้าไม่จริงกัญชาเลเวอร์มาปฏิเสธหน่อยนะ

นะครับวันนี้ไม่ไม่มาช่วยให้ความรู้เลย

ซื้อขายแผ่นภาพยนตร์ฆาตกรรม

ภาพยนตร์ฆาตกรรมลึกลับซ่อนเงื่อน
นะตำรวจต้องรอผลชนสูตรอย่างละเอียดนะครับแล้วก็จะสรุปสาเหตุ
การเสียชีวิตต่อไปครับคุณผู้ชมครับ ครับ
โอ้ ถ้าไม่ใช่ถูกทำร้ายถ้าจะเป็นฆ่าตัวตาย ค่ะ
แล้วก็แข็งใจเหรอแข็งใจแล้วแทง
อีกปั๊กนึงเหรอหรือจะแทงคางก่อนปั๊กนึง
แล้วก็ยังมีกำลังพอแทงหน้าอกเหรอ?

ไม่มีอะไรกระจุยกระจายข้าวของต่าง